จับตาเรื่องของผลการชนะสูตรนั่นเองนะคะ

เพราะว่ามันก็ยังมีปริศนาอยู่หลายประเด็นเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม

ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเองเนี่ยมีการชนะสูตรแล้วก็มีการเปิดเผยผล
แล้วการทำคู่ขนานไปด้วยเนี่ยคือการประสานประสานสถาบันนิติเวชหน่วยงานอื่น
ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงเรียนแพทย์อีกสองแห่งนะคะ
ก็คือที่โรงพยาบาลจุลาลงกรกับที่สิริราช
ในการตรวจพิสูจน์เนื้อเยื่อบาดแผลบนร่างกายของคุณตังโมซ้ำคู่ขนานไปนะ
คือถ้าชนะสูตรทั้งร่างจะเป็นหน้าที่ของอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แต่ถ้าชนะสูตรเนื้อเยื่อบางส่วนจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เข้าร่วมด้วย
ถูกต้องและผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันนิติเวศแห่งหนึ่ง
ที่มีการตรวจเนื้อเยื่อตรวจบาดแผล
มีการส่งการส่งไปตรวจด้วยกล้องจุลทัศน์
เป็นอุปกรณ์สำหรับส่องดูวัตถุที่มีขนาดเล็กมาก
เล็กเกินกว่าที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า
ก็มีการแจ้งกลับมาบอกว่าจากการวิเคราะห์จากการตรวจสอบเนี่ยนะ
สภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ใหญ่ที่สุด

เป็นบาดแผลที่เกิดก่อนการเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีเลือดออกที่ขอบแผล
งั้นแปลว่าอะไรตอนนั้นหัวใจยังทำงาน

เลือดก็ไปเลี้ยงตามส่วนต่างของร่างกาย
แล้วเกิดบาดแผลมันก็เลยมีเลือดอยู่ที่ขอบแผล
ทีนี้ต้องบอกนะว่าถึงแม้แผลนี้
จะเกิดก่อนการเสียชีวิตก็ตาม
แต่แผลนี้ไม่ได้ทำให้คุณตังโม
ถึงแก่ชีวิตเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ตัดเป็น
บาดแผลนี้ไม่ได้เป็นบาดแผลที่ตัดเส้นเลือดใหญ่
ที่ทำให้ร่างกายเสียเลือดมากจนทำให้เสียชีวิต

เรื่องแผลก่อนเสียชีวิตกับหลังเสียชีวิต

ที่มันเกิดขึ้นหลังจากเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

พอเอาแผลตรงนั้นเอาเนื้อเยื่อตรงนั้นไปตรวจสอบดู
มันจะไม่เห็นรอยเลือดเยอะเท่ากับบาดแผล
ที่เกิดก่อนการเสียชีวิตนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมการเสียชีวิตนี้เกิดจากอะไร
ก่อนหน้านี้มันก็มีข้อมูลออกมาแล้วว่า
รายงานการเสียชีวิตเกิดจากการขาดอากาศหายใจ

เรื่องเกี่ยวกับสารพิษในร่างของคุณตังโม

ว่าทางคณะแพทย์นิติเวศที่ผ่าพิสูจน์ร่างของคุณตังโม
จะมีการเรียกประชุมสรุปผลการชนะสูตร
แล้วก็ส่งผลให้อย่างเป็นทางการกับพนักงานสอบสวนในวันนี้นะ

ที่เกิดจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
เจอเป็นสารสารมันเป็นตัวยาแก้ปวด

แล้วก็เจอแอลกอฮอล์ในร่างกาย

เพจบิ๊กเกรียนเขาทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะ
บอกว่าใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าวสารอย่างมีสติ
เราทำหน้าที่สื่อสารเท่านั้น
รู้มาแค่ไหนจะเล่าเท่านั้นและไม่ชี้นำ

เพื่อนสนิทอย่างคุณฮิปโปเองก็บอกนะว่า
คุณตังโมคือที่ผ่านมาเคยทานยาซึมเศร้าอยู่แล้ว

แล้วก่อนหน้านี้เคยทานยาซึมเศร้าหนักมากแบบเป็นกำ

คือมันก็มีบ้างแหละที่ไปปาร์ตี้ไปแฮงเอา

ดังนั้นก็เป็นเรื่องปกติอันนี้คือสิ่งที่คุณฮิปโปเคยบอกนะคะ
แต่ถ้าให้เกิดความชัดเจนนะฮะกระจ่างชัดเนี่ย
ต้องรอนะคุณนะบ่ายสามวันนี้ใช่ไหม

อาจจะมีการแถลงเรื่องของผลชนะสูตรรอบแรก
จากร่างของคุณแตงโมนะฮะเราจะได้รู้นะ
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบาดแผลเป็นอย่างไร
การตรวจเนื้อเยื่อที่ชัดเจนเป็นอย่างไร
จะมีเรื่องของสารที่เกี่ยวกับยาแก้ปวดยาแก้โรคซึมเศร้าแอลกอฮอล์อะไรอยู่จริงหรือไม่

มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วนะ

หลายคนถามว่าไปตรวจอะไรอีก
ก็อันนี้เมื่อวานที่เขาไปตรวจเนี่ยนะคะเขาไปตรวจสองชั่วโมง
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจเนี่ย
เขาไม่ได้ให้สื่อเข้าไปตรวจสอบด้วย

คือเอาง่ายคุณผู้ชมตรวจเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะ

ในการตรวจหลักฐานจากเรือมันขาดมันหายอะไรไปหรือเปล่า

ซึ่งเป็นทนายความในการที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมเนี่ยนะครับ

เพราะว่าคุณแม่แต่งตั้งอย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะเพราะว่าทนายเดชาเนี่ยถือว่าบอกว่า

เป็นที่ปรึกษาของทนายกฤษณะอีกทีหนึ่งในฐานะที่เป็นทนายรุ่นพี่
คนนี้ชัดเจนแน่ว่าต้องทำงานคู่กันนะครับ
ส่วนทนายความคนอื่นแค่มาร่วม

นายรัชพลหนึ่งตรงกลางทนายตั้ม
ส่วนทนายอีกคนนึงคือทนายอะไรนะ

ทนายกฤษณะตัวหลักเลยนะครับ
ทีนี้มีการย้อนถามไปถึงว่า
เหตุการณ์ที่ทำให้ทนายรวมถึงคุณแม่เอง
ต้องมีการทั้งอายัดศพของคุณแตงโมไว้

รวมถึงจะมีการผ่ารอบสองเพราะอะไร
คือทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ย
เป็นทนายความที่เคยให้ข้อมูลไว้
ในเอกสารอายัดร่างคุณแตงโมนิดา
บอกว่าเนื่องด้วยนางพนิดาสิริยุทธโยธิน

เป็นผู้มีอำนาจในการจัดการแทนผู้เสียหาย

เป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ

มาตรวจพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริง

อีกทั้งมีญาติของผู้ต้องหาบางคน
เป็นญาติกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการพิสูจน์
ของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ดังนั้นจึงขอให้ส่งศพไปพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อดำเนินการผ่าพิสูจน์อีกครั้ง
นี่เป็นต้นสายปลายเหตุ ใช่ค่ะ นี่ฮะนี่คือ
สาเหตุที่ทำให้คุณแม่มีการอายัดไว้
และเป็นเอกสารสำคัญที่ส่งให้พนักงานสอบสวน

ใช่ค่ะ คุยกันทุกวันจริงนะฮะ
โดยทนายเปิดเผยถึงกรณีที่ทนายความชื่อดังหลายคนมารวมตัวกัน
เพื่อช่วยคดีคุณแตงโมนิดาเพราะถือว่าเป็นคดีใหญ่
ทำเพียงคนเดียวมันไม่ได้
อีกทั้งหลักฐานบางอย่างบนเรือหายไป
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ให้การที่เป็นประโยชน์
ดังนั้นกลุ่มทนายเองต้องรวมตัวกันมาช่วยกันค้นหาความจริง
โดยมีแนวทางคือให้ทนายแต่ละคนทำงานตามที่ตัวเองถนัด

ส่วนทนายกฤษณะเป็นผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่โดยตรง
ส่วนแนวทางในการสู้คดีนั้นทนายเดชาบอกว่า
วางเอาไว้แล้วล่ะเรามีแผนการเอาไว้แล้ว
หลังจากนี้จะต้องดูสำนวนของตำรวจ
ว่ามีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครบ้าง
และมีหลักฐานที่สอดรับกันหรือไม่
ตอนนี้ได้อายัดศพของคุณตังโม
เพื่อจะขอผ่าชนะสูตรรอบสองแล้ว
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

มีความเคลือบแคลงสงสัยการเสียชีวิตของลูกสาว
ว่าอาจจะถูกทำร้ายเพราะบาดแผลที่ได้เห็น
อีกทั้งยังมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภามาให้คำปรึกษาด้วย หากผลชนะสูตรครั้งที่สองออกมาและมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมมาใหม่ก็อาจจะต้องยื่นเรื่องเพื่อแจ้งข้อหาคนอื่นๆต่อไปด้วยคุณ สิ่งสำคัญที่สุดต้องทราบให้ได้ว่าแผล ค่ะ
ของคุณแตงโมเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากที่ตกลงไปในน้ำ

ทนายเดชาบอกว่าตั้งความหวังไว้แบบนี้
ว่าการชนะสูตรรอบใหม่ครั้งนี้

แต่สิ่งที่ทนายเดชาพูดน่าสนใจนะคุณผู้ชม
คือตอนแรกเราอยากทราบว่าแผลนี้มันเกิดก่อนหรือหลังตาย
ทีนี้พอผลออกมาเบื้องต้นรู้ว่าเกิดก่อนตาย
นายเดชาบอกว่าต้องรู้ให้ได้ว่าแผลนี้มันเกิดก่อนตกน้ำ

คือช่วงเวลาในการเกิดแผลสำคัญ
ใช่ค่ะ สำคัญมากทนายเดชาบอกว่าต้องรู้ให้ได้
ใช่ค่ะแล้วก็ทนายเดชาบอกด้วยนะ

ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อผลของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะ
แต่แค่อยากพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งให้มันสิ้นสงสัย
แล้วก็คิดว่าตำรวจยังไม่ควรที่จะรีบสรุปคดี
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงสังคมยังคาใจอยู่
ทนายเดชาบอกด้วยว่าวันนี้ผมกับทนายกฤษณะเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะไปร่วมการฟังผลการชนะสูตร
ครั้งแรกที่นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่ารายงานข่าวของเราออกมาคือตอนบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ

นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนัดกับนักข่าวจะแถลงเอาไว้นะคะ
นายกิจสนะวันนี้ติดขึ้นศาลตลอดทั้งวันเลยนะ
แต่ว่าบ่ายสามคงว่างแล้วเดี๋ยวไปกับทนายเดชานะครับ
ส่วนทนายเดชาคือเตรียมเอกสารนะ
ไปยื่นเรื่องให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมแล้ว
จริงจะไปยื่นให้กับรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเลย
คุณสมศักดิ์เทพสุธินแต่ทีนี้เราก็ถามทนายเดชา
ตกลงแล้วเอกสารยื่นไปที่ไหนยังไงหรือยัง

นายเดชาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่ายื่นไปแล้วน้อง

เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในรายการรายการหนึ่ง แต่ว่ายกเลิกไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปรายการนั้นแล้ว เออมันมีเหตุจำเป็นต้อง ค่ะ อะ อ่า
ไม่ได้ไป ทีนี้เราก็เลยถามว่าทนายเดชาแล้วยื่นหรือยังทนายเดชาบอกยื่นแล้วเมื่อคืน ค่ะ อ๋อแล้วไปยื่นที่ไหนอะคะ ยื่นให้กับร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว เออ
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะทนายเดชาบอกยื่นเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็เป็นเรื่องแล้วว่าทางกระทรวงยุติธรรมจะดำเนินการอย่างไร
ทีมข่าวก็อยากรู้พอทนายเดชายื่นไปแล้ว
ทางกระทรวงจะทำยังไงต่อนี่ครับ
เราก็ได้ข้อมูลจากร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ

ที่ทางทนายเดชารับมอบอำนาจจากนางพนิดาสิริยุทธโยธิน
แม่ของคุณตังโมได้ยื่นหนังสือผ่านตนเมื่อวานนี้
ขอให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ชนะสูตรศพอีกครั้งเนื่องจากมีข้อสงสัยหลายประเด็น

แล้วก็การเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวศ
หน่วยงานที่น่าเชื่อถือมาร่วมชนะสูตรสามคน
ซึ่งเป็นแพทย์ที่จบการศึกษาทางด้านนิติเวศมาโดยตรง
และอาจมีผู้สังเกตการร่วม

ส่วนที่ญาติต้องการให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
อดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
และสมาชิกวุฒิสภาร่วมชนะสูตรด้วยนั้น

ทำไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามาร่วมชนะสูตรด้วย
อันนี้คำให้ สัมภาษณ์ของเลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมนะ
บอกว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
อาจจะไม่สามารถมาร่วมชนะสูตรได้
แต่สามารถเข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ได้
ถ้าเกิดความหมายนี้หมายความว่าไม่สามารถที่จะมาผ่าเองได้
คือตอนนี้การที่คุณหมอพรทิพย์จะเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันมีสามประเด็น

เข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์
เข้ามาผ่าเอง คุณ
ถ้าทางใจของคนในครอบครัวคุณแตงโมนะ

อยากให้คุณหมอมาผ่าเองลงมีดกรีดเองเลย

แต่เท่าที่ฟังจากเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือ
หมายความว่าไม่สามารถที่จะมาร่วมผ่าได้
แต่มาอยู่ในฐานะผู้สังเกตการณ์ได้
ใช่นะฮะส่วนหลักการการตรวจพิสูจน
ต้องตรวจกว้างเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ
จมน้ำเสียชีวิตหรือถูกทำให้เสียชีวิตก่อนจมน้ำ
อกจากนี้จะมีการตรวจสอบประเด็นที่ครอบครัว
รวมถึงสังคมสงสัยเช่นบาดแผลจะบ่งชี้ว่าเกิดจากอะไร
รวมถึงเหตุใดดวงตาถึงปูดบวม
แต่ปัญหาหลักปัญหาก็คือหลักฐานบางอย่างสูญเสียสภาพเดิม
ทำให้ยากต่อการชนะสูตรเพราะร่างตอนนี้เน่าเปื่อยแล้วนะครับ

เยียวยากับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งหมด
นี่คือคำเปิดเผยจากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เพราะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
จะต้องทำหน้าที่ต่อแล้ว
ทีนี้หลายคนนะสังคมเอ่ยก็จดจ้องไปที่กระทรวงแล้วล่ะ

ทีนี้เมื่อกี้อย่างที่เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ได้พูดออกมาเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของคุณหมอพรทิพย์

เพราะว่าเราสัมภาษณ์คุณหมอพรทิพย์มาเมื่อเช้า
คุณหมอบอกว่าทำไมจะทำไม่ได้ ทำไมจะทำไม่ได้
นี่หมอพูดมาแบบนี้แล้วนอกจากนั้นหมอก็ตั้งข้อสังเกตด้วยค่ะ
ว่าสิ่งที่มันผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของการชนะสูตร
ทำไมไม่เก็บหลักฐานทั้งห้าคนและไม่เก็บหลักฐานบนเรือทันที

เดี๋ยวมาฟังจากปากของคุณหมอพรทิพย์
เพราะว่านักข่าวของเราสัมภาษณ์มาเมื่อเช้านะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ